คู่รักเขามักทำกิจกรรมเก๋

อย่างคู่ของนักร้องนักรัก

คอนเทนต์ดีมันต้องมา

เออสงสารตะเป๊กเนาะน้ำทะลักออกปากเลยอะ
ดันเห็นคู่อื่นเขาทำกันชิวๆเลยนะ

ก็ไม่เคยได้พักฉันนั้น